คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งแชร์อยู่ในโลกโซเชียลคนเห็นแล้วโอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาทำกันขนาดนี้เป็นแก๊งพวกยาเสพติดหรือเปล่าทวงเงินอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ครับเป็นเหมือนกลุ่มชายชะกันนะคะรุมกระทืบผู้ชายคนนึงกระทืบหน้ากระทืบตัวกระทืบหัว
ผู้ชายคนที่ถูกทำร้ายก็พยายามที่จะร้องขอชีวิตเพราะเธอ
พอเธอก็ไม่ยอมหยุดเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปนี้

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเรื่องนี้เนี่ย
มันคืออะไรคือคลิปนี้มันก็เห็นไม่ชัดมากเป็นเงาแต่คนที่รุมเนี่ย
ก็น่าจะหลายคนอยู่ดูจากเงานะ

มีเสียงที่เขาแบบร้องแบบ

แล้วก็พอมีการโพสต์คลิปนี้นะคะ
ใต้โพสต์ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็น

เขาก็โพสต์คลิปทำร้ายร่างกายแบบนี้

มีการโพสต์คลิปทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนึง
เจ้าตัวก็ร้องวิงวอนขอโทษเป็นระยะ
แต่ผู้ชายแก๊งนี้ก็รุมกระทืบจนเลือดอาบหน้าเลย

แล้วก็แต่ละคลิป คนที่ไปทำร้ายเขาจะเป็นกลุ่มเดิมหรือเปล่า ใช่แต่มันมีหลาย
คลิปที่พฤติกรรมมันเป็นแบบนี้ภาคภูมิเนี่ยค่ะ แต่มันคล้ายกัน
ใช่แล้วก็แคปชั่นก็คล้ายนะก็คืออย่าให้เจออีกนะ
ดูเอาไว้เตือนสติก่อนจะทำอะไรให้คิดดี
หนียังไงก็หนีไม่พ้นอยากลองของต้องได้ของ
จะเป็นลักษณะเหมือนขู่อะไรแบบนี้
เป็นแคปชั่นแบบนี้คล้ายกันเลยค่ะ
มีคนที่มาบอกว่าคนที่บาดเจ็บที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นญาติของเขาเขาก็มาให้ข้อมูลในเพจนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นแล้ว
คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยแต่สมองยังเหมือนแบบผิดปกติอยู่
วันไหนไม่ได้กินยาบำรุงสมองจำใครไม่ได้
บางวันจำพ่อตัวเองยังไม่ได้ถึงกับไล่พ่อตัวเองเนี่ย
ก่อนหน้านี้ที่มันลักษณะคล้ายกันทำร้ายร่างกายในลักษณะแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
ทวงเงิน เรื่องยาเสพติดอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้เทรนด์รุมกระทืบ คนบิดยาบิดเงินกำลังมา แล้วฝั่งนู้นใคร
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานอย่าได้เฉียดกรายเข้าในวงการมืดพวกนี้

อย่างในคลิปนี้เห็นถือปืนด้วยเมื่อสักครู่นี้
ถ้าเราดูจากหนังดูจากละครนะคุณเขียนมาสอน
พวกแก๊งค้ายาถ้านี่มีปืนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ไงนี่ไง
มันเหมือนกับพวกแก๊งค้ายา ถ้า ตามที่เขา โพสต์นะ เขาไม่ รู้ตัวตนจริงเหรอ
คือพอเข้ามาแล้วถ้าอยากจะเลิกอยากจะออก มันเลิกไม่ได้
เคยไปเป็นคนขายยาเสพติดให้เขาหรือซื้อยาเสพติดจากเขา
อะไรพวกนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เลยไม่รู้ว่าแต่ละคลิปที่คล้ายกันเนี่ย
กลุ่มชายชะกันที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยคนเดียวกันไหม
เนี่ยค่ะแล้วที่มาที่ไปมันคืออะไร
แน่นอนว่าเป็นการเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์
ยังไม่รู้ว่ามีเจ้าทุกข์ใครไปแจ้งความอะไรหรือไม่ ค่ะ
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ตำรวจก็น่าสืบอยู่นะ มันก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจอะทำเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยนะครับ